ครอบครัวนี้ผ่านไปเขามีสองคนแล้วสำหรับคุณชมพู่

แต่คุณมิคค่ะมีแค่คนเดียวแต่ว่าปีนี้แหละเตรียมที่จะเปิดอู่แล้วนะคะ
ตั้งแต่ปีน้องปริมมาค่ะคุณมิ๊กบอกเลยว่ายอมรับเลยว่าตามใจสุด
เพราะอะไรกลัวลูกไม่รักคุณ

สาวไม่รักกลัวลูกสาวไม่รักมาดุเยอะกลัวลูกสาวไม่รัก
หน้าที่การดุนะคะการอบรมอะไรต่างนะ
ก็คือให้คุณภรรยาคุณเบ้นมชิตาไปแทนเลยละกันนะ
เพราะตอนนี้น้องปริมอายุได้ขวบกว่าค่ะก็ยิ่งหลงหนักเข้าไปใหญ่คุณ
แล้วก็อยากจะหาน้องให้กับน้องปริมแล้วด้วยนะคะ
มิกบอกเลยว่าคนต่อไปอยากได้ลูกชายค่ะ
ซึ่งถ้าเคลียร์งานอะไรลงตัวนะคาดว่าต้นปีหน้า
เจ้าตัวก็จะเริ่มเปิดอู่อีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
อยากได้ลูกชายอีกคนเราของเล่นเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ของสะสมก็อยากให้มีลูกชายไม่งั้นต้องตกไปเป็นของลูกเขยหมดแน่นอนเลย
ต้นปีนี้ครับเดี๋ยวจะเริ่มทำการบ้านแล้วว่า
ล่าสุดไปหาคุณหมอมาแล้วต้องรอให้น้องปริมหย่านมให้ได้
มันยากมากเพราะกลางคืนแบบพอหลับอยู่แล้วเขาหันมา
แล้วตอนที่เขาเห็นเต้านมเบ้นคือหน้าเขาแบบ
หน้าเข้าไปซุกคือกลายเป็นเรามองเรายังแบบ
ถึงมิกกับเบ้นอยากมีลูกอีกคนยังไม่กล้าที่จะให้ลูกหยุดเลย
หน้าเขามีความสุขมาก
เดี๋ยวจะค่อยให้ยาบำรุงฮอร์โมนบำรุงไข่
ให้มันโตมาทีละฟองแล้วเราก็ไปผลิตเองครับ
แต่ถ้าสมมุติยังเป็นลูกสาวอยู่ยอมหยุดไหมคะ

ช่วงนี้ขวบกว่ากำลังน่ารักเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรทั้งคู่ดูรักน้องคนนี้มากน้องปริมมากเลยนะคะ
ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยครอบครัวนี้นะคะ
ค่ะเคยฟังสัมภาษณ์รายการหนึ่งพี่มิ๊กเขาบอกว่าไม่กล้าจะดุลูกอีกแล้ว

แล้วพอลูกงอแงจะเอาของเล่นเยอะไป

กับพี่มิ๊กหนึ่งวันเพราะฉะนั้นพี่มิ๊กก็เลยฝังใจตอนนี้
กลัวเข็ดนะคะไม่กล้าดุลูก